มาดูเรื่องราวของลูกสาวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
คุณผู้ชมจู่เธอโดนหมายเรียกว่า
เธอเนี่ยร่วมกันขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ปัญหาคือเธอและครอบครัว ไม่มีใครขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

นี่คือผิดฝาผิดตัวอีกหรือว่าอย่างไร

เพราะว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่าผู้ช่วยวิรัตแสนเดชอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านถนนหัก
เขาร้องเรียนกับสื่อมวลชนครับให้ช่วยตรวจสอบหน่อย
ลูกสาวของผู้ช่วยวิรัตชื่อนางสาวสุภารัตน์อายุสามสิบสามปีปัจจุบัน

เธอได้รับหมายเรียกจากสภชัยพฤกษ์
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ต้องหาร่วมกันเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่เกินกว่าราคาที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ท่านผู้ช่วยวิรัติอยากให้มีการตรวจสอบและขอความเป็นธรรมกับลูกสาวด้วย
เพราะลูกสาวเขาไม่ได้กระทำผิดตามที่ถูกออกหมายเรียก
เพราะยังไม่เคยขายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยซ้ำ
จากการตรวจสอบพบว่าหน้าซองที่ส่งหมายเรียกเนี่ยคุณผู้ชม
ระบุชื่อผู้รับคือนางสาวสุภารัตน์นี่แหละ
ที่ตำบลประคำอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
ด้านในนะคุณผู้ชมเป็นเอกสารมีตราครุฑเลย

ส่งมาถึงคุณสุภารัตน์ให้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
ที่ออกหมายเรียกที่สโมสรตำรวจในกรุงเทพมหานครครับ
คุณสุภารัฐยืนยันว่าเธอและคนในบ้านไม่มีใครขายสลากินแบ่งรัฐบาลเลยนะ
เลี้ยงลูกอยู่บ้านตลอดสามปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหนเลย
แต่พอได้รับหมายเรียกตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย

ตอนได้หมายครั้งที่หนึ่งเธอก็ไม่แน่ใจเอ๊ะนี่หมายจริงหรือหมายปลอม
แน่ใจตอนได้หมายเรียกครั้งที่สองนี่แหละ
เลยเอาหมายดังกล่าวไปถามที่สภ.ประคำครับ

คุณสุภารัฐจึงขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แต่ตำรวจไม่ให้ลงครับ
ตำรวจแนะนำให้ไปพบพนักงานสอบสวนที่ออกหมายเรียก

เดี๋ยวจะโดนหมายจับเอานะคุณสุภารัตน์

กินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวจะโดนดำเนินคดี
แต่เธอยังยืนยันเธอไม่ได้ทำผิดตามที่ถูกออกหมายเรียกครับ
คาดว่าน่าจะเป็นการออกหมายผิดพลาด
ตกใจค่ะวันแรกทำอะไรไม่ถูก

ทั้งที่หนูอยู่บ้านตลอดเลี้ยงลูกตลอดค่ะ
ไม่เคยได้ออกไปไหนมาไหนเลย

ส่วนคุณพ่อของนางสาวสุภารัฐ

เชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแหละ

เพราะลูกสาวก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ดันมาโดนออกหมายเรียกแบบนี้
อยากจะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยครับ